คู่กรณีค่ะเอามีดแบบเหมือนมีดง้าวคุณภาคภูมิ

และเห็นคนถืออาวุธใช่ไหมคะ

ถ้าจะเห็นคือนี่นี่พอเขาหนีไปได้นี่ก็ยังไม่เลิกนะคะ
ยังแบบว่าเข้าไปท้าทายต่อ
แล้วเดี๋ยวมีฟันรถมอเตอร์ไซค์ของกลุ่มที่ถูกทำร้าย
ที่เขาทิ้งรถหนีไปแล้วด้วย

ตอนที่เริ่มต้นคลิปอันนี้เป็นที่ชาวบ้านถ่ายนะฮะ

จังหวะนี้คนที่ถูกทำร้ายสองคนยกมือไหว้นะฮะ แต่พวกนี้ก็ยังไม่ยอมนะครับ ค่ะ
แล้วเดี๋ยวดูช็อตนี้นะ นี่ตอนกลับมาปุ๊บ ที่ขึ้นไปเหยียบรถ

แขนเขาเป็นอะไรแขนเขาต้องแบบกลางออกมาเขาเมื่อยแขนหรือยัง
น่าจะเมื่อยน่าจะแบบต้องพบแพทย์นะคะ

เดี๋ยวฟังเสียงคลิปนี้นะฮะ
ถัดไปจากนี้จะมีเสียงชาวบ้านเขาตะโกนนะ บอกให้ เลิกให้หยุดให้ห้ามอะไรพวกนี้นะ ใช่ตะโกนห้าม
แล้วก็ไปถามถ่ายด้วยว่าเป็นยังไงหัวเป็นยังไงบ้างหัวแตกไหมอะไรยังไง
เขาก็แบบถอดบอกบอกว่าอย่าเพิ่งถอดหมวกกันน็อกออกมาครับ
เนี่ยค่ะแล้วไอ้กลุ่มคนก่อเหตุมันก็ขี่มอเตอร์ไซค์หนีไปเลยมากันสองคันสี่คนนะคะ
วันนี้ค่ะวัยรุ่นที่ได้รับบาดเจ็บทั้งสองคนเนี่ยเข้ามาให้ปากคำกับตำรวจสนท่าข้ามแล้วนะคะ
คุณวิรยุทธ์ปราณีผู้สื่อข่าวของเราก็ไปพูดคุยกับวัยรุ่นสองคนที่ถูกทำร้าย
คนแรกเรียกว่านายเอละกันคนนี้คือคนที่มีดอะปักคาหมวกกันน็อกเลย

เขาบอกว่า ผมเป็นคนขี่เองมอเตอร์ไซค์ไปกับเพื่อนเจ็ดกุมภาพันธ์บ่ายสามโมงจำได้แม่น
ไปซื้อเสื้อกับเพื่อนในซอยท่าข้ามแปดจังหวะขี่รถบนถนนเนี่ยเห็นคู่กรณีขี่สวนมาสองคัน
แล้วตะโกนท้าทายบอกเล่นเปล่าเล่นเปล่าแบบนี้ เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่ปรากฏว่าคู่กรณีดันชูนิ้วกลางขึ้นมาค่ะ
เขาก็ชูนิ้วกลางกลับเลยแล้วก็ตะโกนด่ากลับด้วยคราวนี้ขี่รถไล่กันแล้วเขาบอกเขาพยายามขี่หนี
แต่คู่กรณีก็ขี่ตามตามตามจนออกถนนพระรามสองถึงจุดเกิดเหตุพอดีมีรถจอดขวางทางอยู่เขาไปต่อไม่ได้เลยหักหลบ
แต่สุดท้ายก็จนมุมค่ะคู่กรณีขี่มาสกัด
ลงมาไหว้ก่อนแล้วหนีก่อนแล้วก็พยายามที่จะก่อเหตุที่คุณผู้ชมเห็นตามคลิปนะคะ
แล้วพอก่อเหตุเสร็จกลุ่มคู่กรณีก็ขี่รถออกไป

ไม่มีโอกาสมานั่งเล่าให้พี่ฟังอยู่แบบนี้หรอก

คนละฝากแล้วเขาก็ด่าชูนิ้วให้
ผมก็เลยด่ากลับเขาก็เลยกลับรถตามผมมา
แล้วไล่ผมไปถึงโลตัสนะครับ
จนมุมเขาลุมฟัน
ก็มีบอกว่าถ้ามึงไม่เล่นมึงจะหนีทำไมบอกอย่างนี้
ผมก็ไม่ได้พูดอะไรเขาลุมฟันลุมต่อย
แต่เห็นเราถอดหมวกกันน็อกแล้วก็ ใช่ใช่มันบอก

ตอนแรกบอกผมว่าดูหัวเข็มขัดหน่อย
ผมก็เปิดดูผมก็ผมไม่ได้ใส่หัวเข็มขัดโรงเรียนมา
เขาบอกถอดหมวกไงผมผมก็กำลังจะถอดดึงขึ้น มันก็เลยลุมโดน
คนละเลนครับคนละฝาก
เรื่องต้นเขาบอกว่าน่าจะเป็นเรื่องเข้าใจผิดอะ
เพราะว่าเขาไม่ได้รู้จักกับกลุ่มคนก่อเหตุ
จะแบบจำผิดหรือเปล่าคิดว่าเขาเป็นคู่อริต่างสถาบันหรือเปล่า
ก่อนที่จะถูกรุมทำร้ายเนี่ยผมพยายามตะโกนบอกแล้วนะเอ้ย
ไม่อยากมีเรื่องวันนี้ตั้งใจมาซื้อของอีกฝ่ายไม่ฟังอะไรเลย
คว้ามีดได้ก็เงื้อฟันเงื้อฟันอย่างเดียวเลยเขาบอกเขาไม่รู้จักจริงๆว่ากลุ่มคนก่อเหตุน่ะเป็นใครตอนแรกที่โดนทำร้ายเนี่ยคิดในใจว่าลาโลกแล้วแน่ๆไม่ น่ารอดแน่ๆเพราะเห็นว่าหนึ่งในผู้ก่อเหตุมีปืนด้วยนะคะโชคดีก็ตรงที่ชาวบ้านแถวนั้น ครับ
ช่วยกันตะโกนห้ามกลุ่มคู่กรณีถึงได้ขี่รถหนีไป ไม่เคยครับไม่รู้จักกันเลยครับ ครั้งแรกครับเขาน่าจะแบบ เห็นพวกผมแต่งตัวแบบนี้ครับเขาก็เลยแบบคิดว่าเป็นโรงเรียนอื่นเขาก็ไล่พวกผมตอนที่โดนเนี่ย ผมก็คิดว่าจะโดนมากกว่านี้ครับเพราะว่ามี
คนหนึ่งเขามีปืนด้วยครับ คนเสื้อฟ้าครับ คนไหนถือปืนครับ คนคนขี่ ใช่ครับ ตอนที่ผมโดนถีบล้มแล้วก็คนเสื้อฟ้าก็เดินถือปืนลงมา
ทีมข่าวเราลองไปดูตรงจุดเกิดเหตุด้วยนะคะ
ไปถึงก็ไม่มีร่องรอยความเสียหายนะคะ

เป็นคนถ่ายคลิปตอนที่เหมือนกับมีการเข้าไปพูดคุยด้วยนะ

เธอเล่าบอกว่ากำลังจัดร้านอยู่เลย
ได้ยินเสียงโอ้โหโคร่มคร่ำโคร่มคร่ำ
หันไปดูอุ้ยมีดนี่ยาวมาเลยนะคะ

ก็เลยรีบหลบเข้าไปในร้านทันที
พอเห็นว่าฝ่ายที่มีอาวุธกรูไปทำร้ายคนเจ็บ
ก็เลยบอกอุ๊ยไม่ได้แล้วเธอตะโกนออกไปเลยนะ

คนก่อเหตุทั้งสี่คนถึงจะยอมรามือ
แล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์หลบออกไปจากพื้นที่

ทำงานกำลังแม็กซ์ลอตเตอรี่อยู่
พอดีเงยหน้าขึ้นก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นข้างใน

ก็ตกใจก็เห็นปืนก็ตกใจแล้ว
แต่ทางนี้ก็มีพี่เขาก็ตะโกนว่าอย่าอย่าทำอะไรอย่างนี้

ช่วยตะโกนไปบอกไปห้ามสติเขาอะ
ว่าอย่าทำลูกอะไรอย่างนี้ประมาณนี้

ประมาณเกือบเกือบสิบนาทีได้อะ

จับตัวคนก่อเหตุทั้งสี่คนได้แล้วนะคะ
ได้ของกลางเป็นรถมอเตอร์ไซค์ที่ใช้เกาะเหตุด้วย
เบื้องต้นเตรียมที่จะสอบสวนตั้งข้อหาดำเนินคดีแล้วค่ะ